คุณผู้ชมครับเรื่องของโรงพยาบาลผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า
ส่วนตัวผมเชื่อว่าคนที่ไปและคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
คนที่ไปคือคนป่วยคนที่อยู่คือคุณหมอ
เครียดทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเครียดเพราะฉันป่วยมา อีกฝ่ายหนึ่งเครียดเพราะว่าฉันต้องรักษาคนป่วย ฉันก็เครียด ใช่ เออ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเวลาพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยที่เสียงมันแข็งหน่อยผิดหูไปหน่อยเนี่ย
มันมักจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่างโรงพยาบาลนี้นะครับที่ชุมพรก็เหมือนกัน ครับ ค่ะ
คือญาติพาคนป่วยไปแล้วล่ะแต่แบบรู้สึกว่าถ้าไปที่อื่น
ลูกฉันอาจจะปลอดภัยกว่าก็เลยบอกคุณหมอว่า
ขอย้ายโรงพยาบาลทำเรื่องส่งตัวให้หน่อยคุณหมอบอกว่า
ที่นี่ก็รักษาได้รักษาที่นี่ดีกว่าและน่าจะปลอดภัย
ถ้าอยู่ที่นี่นะครับมันไม่ได้พูดกันแบบนี้สิครับ
มันรุนแรงแบบนี้ฮะ
คุณพูดอย่างนี้ ใช่ผมเป็นเจ้าหน้าที่แต่มันด่าผมอย่างเงี้ยผมไงอะ โอ้ ผมพยายามช่วยทุกคนนะผมอยากช่วยทุกคนนะ

พี่เบิร์ตเดี๋ยวก่อนนะเสียงมันตีกันไปหมดเลยงงอะ
คือมันมีเซ็นเซอร์เยอะแต่ต้องบอกว่ามันมีการขึ้นมึงขึ้นกูกันแหละ
ก็ตัวหนังสือสีขาวนี่คือเสียงคุณหมอไงกูก็เหนื่อยเว้ย
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับน้องทั้งสองท่านฮะ นั่นแหละฮะ
เชื่อผมหรือยังว่าคนไปโรงพยาบาลก็เครียดคนที่อยู่โรงพยาบาลก็เครียด
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ระหว่างญาติผู้ป่วยกับหมอเวรห้องฉุกเฉินครับนะฮะ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพร
ถึงแม้จะไม่ขนาดลงไม้ลงมือแต่ทั้งสองฝ่าย
ก็ใช้คำหยาบคายที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะเราดูดเสียงครับ
มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแล้วก็ชาวบ้านเข้าไปห้ามเอาไว้
เพจอย่าหาธรรม วี สาม นำคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความว่า
เจอมาในติ๊กต๊อกหัวร้อนอีกแล้ว
แคปชั่นในติ๊กต๊อกบอกว่าอากาศก็ร้อนคนก็ร้อน

เข้าใจทั้งสองฝ่ายแค่อยากให้ใจเย็นกันทุกคน
เพื่อความชัดเจนทีมข่าวสอบถามไปยังโรงพยาบาล
ในจังหวัดชุมพรนะครับในคลิปนะครับ
แต่ท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลปฏิเสธ
ที่จะให้ข่าวบอกแค่ว่าขณะนี้เนี่ย
กำลังไกล่เกลี่ยระหว่างคุณหมอกับ
ญาติคนไข้ที่เป็นคู่กรณีกันอยู่
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณหมอจิวรชาติ

สาธารณสุขจังหวัดชุมพรครับ
ทราบว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้น สิบสอง มีนาคม
ที่ผ่านมาครับญาตินำตัวผู้ป่วย
มีอาการตกเลือดอย่างรุนแรงมาส่งที่โรงพยาบาล
หมอรับรักษาตัวเอาไว้แล้วล่ะที่ห้องฉุกเฉิน

จะต้องให้ผู้ป่วยนอนที่โรงพยาบาล
เพื่อให้เลือดนะแต่ญาติไม่ยอมครับ

อยากจะย้ายโรงพยาบาลไปในตัวอำเภอนะฮะ

นี่ท่านสทจังหวัดพูดนะ

ท่านอาจจะยังไม่มีทักษะในการสื่อสาร
ก็เลยเกิดการโต้เถียงแล้วก็คุมอารมณ์ไม่อยู่ครับ

การสื่อสารระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย
แล้วก็ญาติผู้ป่วยอาจจะไม่เข้าใจตรงกันนะครับ

ก็แตกต่างจะมีอารมณ์แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามในคลิป
ซึ่งตรงนี้นะครับในส่วนตัวของผมนะครับ
เราก็ต้องกลับขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ

น้องหมอคนนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับ
เขาเข้าใจแล้วก็ได้มีการขอโทษ
ในส่วนของญาติที่เกี่ยวข้องแล้วก็มาขอโทษกับผมด้วยนะครับ

ก็ขอโทษว่าวันนั้นเขาอาจจะอารมณ์ร้อนไปนะครับ
แล้วก็คิดว่าจะมีการพัฒนาตัวเอง
ในการที่จะจัดการให้อยู่กับการรักษา
ในโรงพยาบาลชุมชนให้ได้มากขึ้น
อารมณ์ร้อนหนึ่งสอง
คือทักษะการสื่อสารสำคัญนะ

ด้านสาธารณสุขจังหวัดชุมพรบอกว่าไม่เป็นไร
คือบทเรียนนี้จะเอาเป็นเรื่องเร่งด่วนเลย
จะนำบุคลากรทางการแพทย์เข้าฝึกอบรมทักษะในการสื่อสาร
เพื่อสร้างความประทับใจให้กับประชาชนต่อไป

ผมก็เตือนตัวเองอยู่เสมอนะฮะ

แต่วุฒิภาวะทางอารมณ์บางทีสอนกันไม่ได้ครับ
ใช่ครับเพราะว่าคุณหมอก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้านเนาะนะครับ

ใช่ เข้าใจทุกทุกฝ่าย แหละ เออ ใช่ เห็นใจ เลย ครับใจเย็นๆกัน นะฮะ